คนขับรถเก๋งขึ้นไปทำร้ายร่างกายคนขับรถเมษายห้าสี่สามก่อน
ฝ่ายคนขับรถเก๋งเดินทางเข้าพบตำรวจแล้วนะคะ

เพื่อที่จะพูดคุยกับคนขับรถเมย์
โดยจะไปอธิบายให้เขาฟังว่าที่ต้องรีบขึ้นไป
เพราะว่าลูกปวดท้องจะรีบไปโรงพยาบาล
และเกิดการเฉียวชนกันแต่โมโห
โมโหขึ้นเพราะว่าตอนที่กำลังจะขึ้นรถไป
คนขับรถเมย์ปิดประตูหนีบตัวเขา
ก็เลยเกิดความโมโหขึ้นก็เลยขึ้นไปทำร้ายร่างกายแบบนี้นะคะ

ซึ่งอยู่ในรถเมคันนี้บันทึกเหตุการณ์
เห็นว่านายสามารถหงกลางคนขับรถประจำทางสายนี้
ถูกหญิงสาวสองคนบุกขึ้นมาทำร้ายบนรถเลยนะคะ

จากนั้นได้เข้าทำร้ายร่างกายคนขับ

ขณะที่ในภาพในกล้องวงจรปิดก็จะเห็นนะคะ
พนักงานเก็บค่าโดยสารหรือพี่กระเป๋ารถเมย์เนี่ย

แล้วก็ดึงตัวหญิงสาวทั้งสองคนออกไป

ชื่อว่านางสุกัญญาชื่นชูเดช
เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจนครบานประชาชื่น
ขึ้นไปหาตำรวจไปชี้แจง
บอกเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่าย

วันนั้นคุณสุกัญญาขับรถพาลูกชายอายุหกขวบ
กำลังจะไปหาหมอที่โรงพยาบาลย่านประชาชื่น
น้องปวดท้องอย่างหนักเลยค่ะ
แต่ระหว่างทางพบว่าข้างหน้าเกิดอุบัติเหตุ
มีรถยนต์ชนกันสามคัน
แต่ด้วยความที่เร่งรีบใจของแม่
อยากให้ลูกไปถึงโรงพยาบาลเร็วนะคะ
ลูกปวดท้องและร้องไห้อย่างหนักด้วย
เธอก็เลยเปิดไฟกระพริบและบีบแตร่
เพื่อขอทางจากรถเมย์คู่กรณี

ขณะที่เร่งเครื่องแซงออกไป
ปรากฏว่ารถเมย์เบียดกลับเข้ามาค่ะ

โดยเฉพาะลูกคนเล็กนั่งอยู่เบาะหลังฝั่งคนขับ
ร้องไห้ด้วยความตกใจเลยนะคะ

บอกให้คุณสุกัญญาเดินไปบอกคนขับรถเมย์

ขึ้นไปบอกคนขับรถเมย์นะเลื่อนรถให้หน่อย

แต่คนขับกดปุ่มปิดประตูหนีบทับตัวเธออยู่พักนึงเลย

ลูกสาวของเธอและเธอเกิดความโมโหมากค่ะ
ยืนยันว่าคลิปดังกล่าวเป็นเพียงบางช่วง
บางตอนของเหตุการณ์เหตุการณ์มันขึ้นยาวมาก
ซึ่งเธอไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อน
ตอนแรกจะขึ้นไปบอกเฉยให้ขยับรถ

แต่โดนประตูทับแบบนี้มันโมโหนะคะ

เขาก็อยู่ทางเลนเลนเนี่ยเลนที่จะไปของเขาอย่างเงี้ย

ก่อนหน้าตรงเลนตรงนี้มันมีรถรถชนกันสามคัน

แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะแยกออกตี

พอเสร็จปุ๊บรถหน้าเราเนี่ยขอทางผ่านรถเมคันนี้

เพราะรถรถเมย์มันใหญ่มันสูงใช่ไหมล่ะมันก็
ก็จะได้ยินเสียงที่รถเบียดเข้ามา
จนแบบประตูเปิดปิดไม่ได้เลยทุกอย่าง
ออกไม่ได้เข้าออกไม่ได้ตรงนั้นเลย

คิดว่าวันนั้นลูกก็คงจะต้องบาดเจ็บ

ถ้าเขาไม่ทำร้ายเราก่อนเราก็ไม่บันดาลโทษะขึ้นไป
เพราะเราคำแรกที่เราขึ้นไปหาเขาเรายังไม่ได้ทำอะไรเขานะ
ก็แค่ถามว่าไปหนีบมาหนีบปิดประตูหนีบเราทำไม

พอเสร็จปุ๊บเขาก็พูดแต่ว่ากูไม่ได้หนีบกูไม่ได้หนีบ

แต่ตอนที่เขาหนีบประตูใส่เรามันไม่มีกล้องวงจรปิดไงฮะ
อัปเดตอาการสำหรับคนขับรถเมย์หน่อยนะคะ
ได้รับบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณหมอบอกว่าให้พักรักษาตัวเจ็ดวัน

ตาปูดตาบวมแบบนี้เลยนะคะ
ทั้งนี้พนักงานสอบถามเอ่อ

สนประชาชื่นระบุว่าอุบัติเหตุเฉียวชนที่เกิดขึ้น

เนื่องจากเบียดเข้ามาในช่องทางด้านซ้าย

ปกติแล้วจะเป็นเลนวิ่งของรถเมย์ใช่ไหม

อันนี้คือตำรวจบอกนะตามหาฝ่ายผิดเนี่ยนะคะ

ทางประกันทั้งสองฝ่ายดำเนินการจบไปแล้ว
ทีนี้เรื่องทำร้ายร่างกายมันเป็นคดีอาญา
ตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาใดกับคนขับรถเก่งนะคะ
เบื้องต้นอาจจะเข้าข่ายความผิดทำร้ายร่างกาย
ซึ่งต้องรอการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็ต้องรอผลการตรวจร่างกายของคนขับรถเมย์จากโรงพยาบาลด้วยนะคะ